อันตรายที่เกิดจากรถรับส่งนักเรียนถือว่าเป็นเหมือนกับฝันร้ายของผู้ปกครองนะครับ
และช่วงหลังก็เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
อย่างเช่นกรณีล่าสุดที่มีเด็กหญิงอายุสี่ขวบตกลงมาจากรถตู้รับส่งนักเรียน

ตอนนี้เด็กก็ยังคงไม่กล้าไปนั่งรถนะครับ
แม่ก็ต้องพาเดินไปส่งในระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร
ขณะที่คนขับก็ได้เข้ามอบตัวแล้ว
โดยอ้างว่ากลัวถูกออกหมายจับเพราะว่าไม่มีใบขับขี่

ชาวพม่าเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรแม่สอด
จังหวัดตากนะครับโดยมีนายเศรษฐพงศ์ศรีสุวรรณ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ตาวเป็นผู้พามา
ซอมูคูรับสารภาพว่าทำเด็กหญิงอาเยเม
วัยสี่ขวบตกจากรถตู้รับส่งนักเรียนจริงเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้กลัวความผิดเลยหนีข้ามไปฝั่งจังหวัดเมียวดี

รวมทั้งรถขาดต่อทะเบียนและตัวเองไม่มีอนุญาตขับรถ
หลังสอบสวนเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเปรียบเทียบปรับ
ไม่มีใบอนุญาตขับรถ สี่ร้อย บาท ไม่มีพรบ หนึ่งร้อย บาท
และใช้รถโดยไม่มีการต่อทะเบียนภาษี เจ็ดร้อย บาท
ขนส่งมีการเปรียบเทียบปรับอีก สองพัน บาท
ในข้อหาขาดต่อภาษี
ขณะที่นายอภินพบำรุงการขนส่งอำเภอแม่สอดเปิดเผย
ว่าหลังจากนี้ทางขนส่งจะร่วมกับตำรวจและฝ่ายความมั่นคง
ตรวจสอบรถนักเรียนทุกคันทุกโรงเรียน
รวมทั้งตรวจสอบใบอนุญาตคนขับรถสภาพรถ
ให้ได้มาตรฐานโดยจะทำการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่เด็กหญิงอเยเมอายุสี่ขวบที่ตกจากรถ
ก็มีบาดแผลถลอกเล็กน้อยก็ยังไม่ยอมนั่งรถไปโรงเรียนนะครับ
เนื่องจากว่ายังหวาดกลัวนางมะไข่ผู้เป็นแม่
ต้องเดินจูงมือไปส่งระยะทางจากบ้านมาถึงที่โรงเรียน
ก็เกือบ สาม กิโลเมตรครับ